ปีบนเส้นทางช้างศึก
ปีกับหน้าที่ทำหลังด่านสุดท้าย
และ สิบสี่ ตุลาคมนี้เขาจะกลับมาทำหน้าที่อีกครั้ง

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
ร่วมจดจำนักสู้ที่สู้จนวินาทีสุดท้าย